วันนี้วันฮาโลวีนค่ะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อย
เพราะถือว่ากลับมาคึกคักอีกแล้ว
ฮอลโลวีนนี่มันเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ
ที่เกาะสมุยค่ะร้านอาหารแห่งหนึ่งบอกว่า
ฮาโลวีนมาแล้วปีนี้ก็ต้องแต่งตัวต้อนรับกันหน่อยค่ะ
บรรยากาศการท่องเที่ยวบนเกาะสมุยคึกคักอีกครั้ง
โดยเฉพาะช่วงนี้วันนี้นะเป็นวันฮาโลวีนค่ะ
ตกแต่งร้านให้เข้ากับเทศกาลค่ะ
ให้พนักงานทุกคนแต่งตัวแต่งหน้าผีในรูปแบบต่าง
ส่วนนักท่องเที่ยวเขาก็ไม่ยอมนะ
ถ้าสตาฟในร้านจะแต่งเป็นผีขนาดนี้
เขาก็ต้องเป็นผีมาค่ะแต่งเป็นผีมารับประทานอาหารนะคะ
จากการพูดคุยกับพนักงานในร้านบอกว่า
ไม่ได้เห็นบรรยากาศฮาโลวินคึกคักแบบนี้สองปีแล้ว

วันนี้หลังรัฐบาลผ่อนคลายมาตรการต่าง
ร้านอาหารบนเกาะสมุยกลับมาเปิดอีกครั้ง ถือว่าโอกาสดีค่ะ จัดกิจกรรมฮาโลวีนดึงดูดลูกค้าชาวต่าง
ชาติให้เขามาใช้บริการเป็นการสร้างสีสันให้กับทางร้านอีกด้วยค่ะ จากที่เกาะสมุยนะคะเป็นลักษณะของฝั่งที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ ค่ะ
มาที่ขอนแก่นค่ะผีไทยก็ต้องมา
แม่นาคค่ะแม่นาคมายืนเติมน้ำมันให้ลูกค้า
ลูกค้าก็กลัวนะกล้ากลัวนะคะคนจริงหรือเปล่านะคะ
ตู้น้ำมันอัจฉริยะแฮปปี้ออยค่ะ
ตั้งอยู่ที่ซอยกังสดานหลังมขอนแก่นนะคะ
มีการจัดกิจกรรมฮาโลวีนเหมือนกัน
ปล่อยตัวผีสาวและผีแม่นาคออกมาเป็นเด็กปั๊ม
ให้บริการรถที่มาเติมน้ำมันกับตู้น้ำมันอัจฉริยะ
สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะสร้างความสนุกสนาน
คู่ความสยองนะคะผีสาวและผีแม่นาค
แต่งด้วยชุดไทยมาเต็มยดเลยมาแบบหลอนสยอง
จากจะได้สัมผัสบรรยากาศการเติมน้ำมันแบบฮาโลวีน
เติมน้ำมันแบบฮาโลวินเติมยังไงนะ
เหล่าผีสาวและผีแม่นาคยังมาพร้อม
กิจกรรมลดแรกแจกแถมเอออันนี้เอาค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษเติม สี่สิบ รับคืน ยี่สิบ

ทุกจุดบริการน้ำมันเลยนะของตู้แฮปปี้เนี่ยนะคะแฮปปี้ออ
เอาเฉพาะคืนวันนี้เท่านั้นนะคะใครที่จะไปเติมนะคะ
เจ้าหน้าที่ประจำห้องรับบริจาคโลหิต
ที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วัน
แต่งหน้าแต่งกายด้วยชุดผีทั้งไทยทั้งฝรั่งค่ะ
ต้อนรับฮาโลวีนสร้างกระแสเชิญชวนให้คนหันมา
บริจาคโลหิตหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา
ประชาชนบริจาคโลหิตน้อยลงกว่าเดิมค่ะ
ส่งผลให้เกิดวิกฤตขาดแคลนโลหิตทั่วประเทศ
ผู้ร่วมบริจาคครั้งนี้นอกจากจะได้เข็มแล้ว

ได้รับเป็นเสื้อคลุมผีกลับบ้านไปด้วยนะคะ
เทอร์มินอลทเวนตี้วันนครราชศรีมาค่ะ
ก็บรรยากาศคึกคักนะคะสำหรับปีนี้นะคะ
ค่ะปีนี้อาจจะแยกไม่ยาก

คงจะเป็นผีปลอมส่วนใหญ่เพราะว่าต้องใส่แมสกัน